อุ๊ย หนูกลัว

เห็น พอแล้ว พอแล้ว อุ๊ยไม่ เห็น
ไปเหอะ ไปหนูเสียวพี่ไปเถอะพี่พี่ไปพี่ ไปพี่ไป

นี่ก็